มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะมาก

ดื่มเหล้าเมาอยู่ที่จอดรถหลังโรงพักนางรอง
แล้วมีคนไปเห็นถ่ายคลิปเอาไว้
มันมีคำถามหลายเรื่องนะคะเช่นถ้าตำรวจนายนี้

ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วเขาจะผิดไหม ไปดูเออได้ไหมได้ไหม
เรื่องกันก่อนนะคะ พี่น่ะเข้าเวรไหม ผมเข้าเวรครับ ครับ เข้าเวร แล้วเข้าเวรทำไมกินเหล้าอะ เอานี่ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวเอาดูผมดูขวดหน่อย เดี๋ยวผมดูขวดหน่อยดิ เออ เนี่ย ขวดเหล้าใช่ไหม ผมไม่ได้กินเหล้าหรอก เอ๊ะมึงก็ไม่ใช่ ฮะมันอะไร คุณเป็นตำรวจแล้วคุณมานั่งกินเหล้าในสถานที่ราชการ
ผมดูดบุหรี่เข้ามา ผมดูดบุหรี่ไม่ได้ดูดบนโรงพัก คุณก็ยังห้ามเลยว่าสถานที่ราชการมันดูดบุหรี่ไม่ได้ มันไม่ใช่ได้ยังไงอันนี้นี่ในโรงพักเนี่ยคุณมานั่งกินเหล้าอยู่ข้างหลัง อันนี้มันไม่ใช่

ที่มีการแชร์กันอยู่เยอะมากนะคะ
ในเพจนักรบด่านเถื่อนโพสต์เอาไว้
ก็คือเป็นหลังที่จอดรถสพนางรอง
เหตุการณ์ก็คือ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มันคือวันอาทิตย์ค่ะครับเรื่องนี้นะคะมีรายงานว่า
พลตำรวจรีภัยศาลลือสมบูรณ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
ในฐานะโฆษกตำรวจภาคสามนะคะก็บอกว่าได้ถามกับผู้กำกับสภ.นางรองแล้ว
ครับ ได้ข้อมูลมาว่าตอนเกิดเรื่องเนี่ยค่ะ
ดาบตำรวจพานุพันธ์คงพลปานพบหมู่คนที่เมาในคลิปอะนะ
เขาไม่ได้อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ ก็ได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนไป
ว่ากล่าวตักเตือนไปเพราะมันเป็นประเด็นที่ว่าปฏิบัติตัวไม่เหมาะสม
ครับดื่มสุราในสถานที่ราชการก็ยังอยู่ในพื้นที่หลังโรงพักอยู่เลยอะค่ะ
ก็ยืนยันว่าถ้ามันเป็นกรณีดื่มสุราและเมาขณะเข้าเวรเนี่ยโทษมันจะหนักกว่านี้
จะเป็นการสั่งขังอย่างเดียวเลยนะคะครับดาบตำรวจพานุพันธ์ก็ยอมรับว่าผมเองนี่แหละ
คือคนที่อยู่ในคลิป แต่ผมไม่ได้อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะ
ตอนที่ถูกถ่ายคลิปออกเวรแล้ว นั่งดื่มอยู่ที่ร้านหน้าโรงพัก นี่ฮะนายนี่นะฮะ
ครับแล้วเมายอมรับว่าเมาจริงก็เลยไปนั่งพักที่ม้าหินในที่จอดรถ
เพราะเมาจนขับรถกลับบ้านไม่ได้จนมีคนมาเห็นแล้วก็ถ่ายคลิป
ตามในคลิปเนี่ยที่คนถ่ายคลิปเขาถามว่าเข้าเวรหรือเปล่าแล้วตอบว่าเข้าเวรอะ อ่า
ดาบตำรวจพานุพันธ์บอกว่าตอบว่าเข้าเวรเพราะเมางงง
ตอบไปงั้นงงเมาอยู่แต่จริงแล้วไม่ได้เข้าเวร
ก็เลยขอโทษผู้บังคับบัญชากับเรื่องที่เกิดขึ้นยืนยันว่าต่อไปนี้จะไม่ประพฤติตัวแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ไปอยู่นั้น ไอ้ตอนนั้นผม หลงลืมครับ ครับ รับว่าเมาจริง ครับ ยอมรับผมกินมาจากข้างนอกครับแล้วเขามานั่งพักครับกลับบ้านไม่ไหวออกเวรแล้วครับครับขอโทษเจ้านายครับ ทุกท่านทุกนายเลยครับ ที่ผม นี่ครับ ทำแบบ หลงหลงลืมไปครับนี่ก็ จะปรับตัวใหม่ครับไม่ทำ
อืมทีนี้คำถามที่ว่า ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ ออกเวรไปเรียบร้อยแล้วอืม
แต่เมาเนี่ยแล้วก็อยู่ในพื้นที่หลังโรงพักเนี่ย
คนถ่ายคลิปบอกผมสูบบุหรี่เข้ามาพี่ยังบอกว่าห้ามสูบบุหรี่ในสถานที่ราชการ
โดนค่ะก็ต้องบอกตรงว่าโดนค่ะ
ผู้กำกับสพนังรองพันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริมก็บอกว่าสอบสวนแล้ว
ก็ตำรวจที่อยู่ในคลิปทำหน้าที่สิบเวรห้องขังของโรงพัก
แล้วเจ้าตัวเองก็ยอมรับว่าเมาจริงแต่ว่าเป็นการดื่มหลังจากออกเวร
แต่ยังไงก็ถือว่าเป็นความผิดทางวินัย
เป็นความผิดทางวินัยในเรื่องของการเมาสุราทำให้เสียหาย

ส่วนเจ้าของร้านหน้าโรงพักค่ะนางสาวนัชลาพรอายุสี่สิบปี
ก็บอกว่าโอ้โหเห็นคลิปแล้วเนี่ยนะสงสารตำรวจอะ

เห็นใจและสงสารเพราะพี่ตำรวจคนนี้เขาเป็นคนดีมีน้ำใจ
ไม่เคยไปต่อว่าอะไรใครเลยที่ผ่านมามาซื้อกับ
ไม่มีเงินตำรวจนายเนี้ยออกเงินของตัวเอง
ซื้อเข้ากล่องไปให้คนที่ถูกขังอยู่ในโรงพัก อืม
มุมดีก็คือมุมดีนะคะแต่เรื่องที่มันผิดวินัย
ผู้บังคับบัญชาก็บอกว่าก็มันเป็นความผิดแหละ
ก็ต้องลงโทษตามขั้นตอนแต่ความเป็นคนดีก็
ก็ยังเป็นคนดีต่อไปได้นะแต่เรื่องของความเมาอยู่ที่
พื้นที่ของโรงพักอันนี้ก็ต้องปรับปรุง มันก็ต้องแยกคนละส่วนกัน